เพราะว่าลูกชายอายุสามสิบกว่าหายตัวไป
หายไปหลายวันแล้วติดต่อไม่ได้เลยครับ
ล่าสุดด้วยความหวังของความเป็นแม่นะ

บอกว่าลูกชายยังปลอดภัยอยู่นะ
แม่ก็ยังรู้สึกว่าเออยังดี
ขอให้ลูกเนี่ยถ้าหากว่าเห็นข่าวดูข่าวแล้ว

ก่อนหน้านี้ครับมีโพสต์ตามหาคนหายครับ

นายรัฐพล เชนชาญหรือว่านายอาร์ต
หายไปจากบ้านตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาคมตอน สองทุ่มครึ่ง
ล่าสุดมีข่าวว่าเพื่อนไปส่งที่ซอยลมเย็นลาดย่า
แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยโทรศัพท์ปิดเครื่อง
ปกติไปไหนมาไหนจะบอกแม่
ใครพบเห็นรบกวนแจ้งเบอร์แม่อ๋อย
ลองดูโพสต์และดูหน้าผู้ชายคนที่หายตัวไป

ถ้าหากว่าใครพบเห็นบุคคลดังภาพนี้
ติดต่อประสานได้ในพื้นที่กาญจนบุรีครับ
หรือว่าโรงพักลาดย่าก็ได้
แม่เป็นห่วงมากครอบครัวเป็นห่วงมาก
ถ้าเจ้าตัวเห็นข่าวติดต่อกลับไปที่ครอบครัวโดยด่วนนะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเจอกับแม่อ๋อยครับ
แม่ของนายรัฐพลครับแม่อ๋อยบอกว่าเรื่องราวเนี่ย
มันก็เกิดขึ้นตามที่โพสต์นั่นแหละลูกแม่หายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหา
วันรุ่งขึ้น ยี่สิบสาม สิงหาไปแจ้งตำรวจที่โรงพักลาดย่า
เขาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ตำรวจรับปากว่าเดี๋ยวจะเดินเรื่องให้
แล้วต่อมาเนี่ย คือชีวิตของคนเราต้องอยู่ด้วยความหวังเนอะ แม่ก็หวังว่าลูกแม่ยังปลอดภัยอยากรู้ว่าลูกอ ยู่ไหนเป็นตายร้ายดียังไงกินอิ่มนอนหลับ ค่ะ อา
หรือเปล่าเลยไปดูดวงลูกชายด้วยความหวัง
กับทางตำหนักร่างทรงพ่อแก่สมิงทองอำนาจเกรียงไกร
มีพิธีไหว้ครูด้วยดอกไม้ทูบเทียนยาสูบเงินหนึ่งร้อยบาท
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะและใช้เวลาทำพิธีประมาณครึ่งชั่วโมง
เสร็จแล้วก็กลับหมอดูบอกว่าลูกชายจะกลับมา
เขายังมีชีวิตอยู่ยังปลอดภัยดีแม่ฟังแบบนี้อย่างน้อยค่ะ
ก็ยังรู้สึกใจชื้นขึ้นมาหน่อย แล้วก็ยังหวังว่าเออ

ลูกบอกแม่ว่าแม่เดี๋ยวหนูออกไปธุระข้างนอกแป๊บนึง

ไม่คิดว่าจะหายไปและติดต่อไม่ได้
เพราะปกติเขาไปไหนมาไหนไม่นานนะ
แป๊บเดียวก็กลับมาแล้วแล้วจะบอกแม่ตลอด
นี่คือสิ่งที่แม่อยากจะฝากบอกถึง ลูกชายครับ

ถ้าดูอยู่กลับมาหาแม่นะมีอะไรมาเล่าให้แม่ฟัง
แค่คืนเดียวที่ลูกหายไปใจแม่จะขาดอยู่แล้วครับ
เราไม่เคยห่างกันเลยแต่ถ้ามีปัญหาอะไรหรือยังไง
ก็ลองมามาพูดให้แม่ฟังได้
แม่ลูกกันยังไงมันก็ต้องรักกันอยู่แล้ว แค่หายไปคืนนึงก็ใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย ดังนั้นฝากย้ำอีกทีนะครับถ้าหากว่า
ใครเจอนายรัฐพลนะครับภาพด้านซ้ายของจอพบเห็นที่ไหนอย่างไรแจ้งได้เลยครับตำรวจในพื้นที่หรือว่าที่กาญจนบุรีก็โรงพักลาดย่าซึ่งคุณแม่เขาไปแจ้งตำรวจไว้ที่โรงพักแห่งนั้นนะครับอขอให้เจอลูกชายโดยเร็วครับ